คุณปู่เนี่ยกำลังนั่งกินกาแฟอยู่หน้าบ้านเลย

แล้วก็ยายเนี่ยพาหลาน
อายุขวบเศษมาที่บ้านของปู่

เฉียดหลังปู่ไปนิดเดียวเอง เกือบชนและนี่คือนาทีชีวิตฮะ
น่ากลัวไหมฮะ เนี่ย อะคุณผู้ชมคุณขวัญดูนะครับ โอ้ยมายังไง
คุณยายอุ้มหลานอายุขวบเศษเดินข้ามถนนมาจากฝั่งนู้นอ่า

ซึ่งฝั่งด้านซ้ายเนี่ยคุณปู่เขาออกมานั่งกินกาแฟอยู่หน้าบ้านแถวๆกระถางต้นไม้ข้างในตรง นั้นแหละ เห็นไหมคุณยายมาถึงปั๊บอ้าว อา ค่ะ
ปล่อยหลานลงหลานก็วิ่งเล่นต่อแตะไปหาคุณปู่

นั่งอยู่บนกระถางตรงจุดนั้นจะเป็นเหมือนกระถางบ่อบัวแป๊บหนึ่ง
แล้วก็เดินหลบไปด้านข้าง
ดีมากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจังหวะนี้กวาดไปหมดเลยอะ

ไม่มีใครตายเจ็บนิดหน่อยครับ
ปู่เลยบอกว่าสงสัยเป็นบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า

บริเวณวัดทุ่งลาดย่าเทศบาลตำบลลาดย่าจังหวัดกาญจนบุรี
รถตู้ฮะดูสภาพรถตู้หน่อย
ด้านหน้าฝั่งซ้ายพังเสียหาย
กันชนหลุดแล้วก็แตกด้วยนะครับ
แล้วก็บ้านเรือนแถวนั้นก็เสียหาย
ดูสภาพรถสิคุณนี่ฮะ

คุณปู่นรงอายุหกสิบหกครับ

อายุหนึ่งขวบแปดเดือนเอง

นายวัญชนะอายุ ยี่สิบหก ปีครับ
จากการสอบสวนตำรวจเนี่ยนะฮะ

รถตู้เขาวิ่งมาจากสี่แยกไฟแดงลาดย่า
กำลังจะข้ามสะพานแม่น้ำแควร์ใหญ่
พอมาถึงสี่แยกหน้าวัดทุ่งลาดย่า
คือขวามือนั่นน่ะวัดเห็นไหมฮะกำแพงวัด

จากที่จะวิ่งตรงนี่ฮะเป๋มาด้านซ้าย

เดี๋ยวดูอีกสักครั้งก็ได้เป็นนาทีแบบอุ๊ย

กับคุณปู่นะปู่นรงเจ็บเล็กน้อยนะฮะ

คุณยายเขาอุ้มมาแล้วปู่เขาก็รัก
ก็กำลังอุ้มหลานเล่นพากันจะไปเดินเล่น

ถ้าหากว่าปู่นั่งอยู่เนี่ยอาจจะโดนชน
ปรากฏว่าปู่เนี่ยลุกขึ้นพอดี

พอยืนปั๊บรถมาพอดีครับ

ถ้าเกิดว่านั่งอยู่นี่โดนแน่

เป็นพระเกจิที่ชาวบ้านนับถือ
สังขารท่านไม่เปื่อยไม่เน่าฮะ โอ้โห ผ่านไปเลยผมก็ก็มองดู ว่าไม่โดน เป็นบารมีของหลวงพ่อลำไยครับ
สาธุสิคุณเป็นคุณคุณจะคิดเอาจริงนะ

การขับขี่ตัวเราเองก็ต้องมีร่างกายที่พร้อมด้วยนะครับ